เมื่อวานนี้ทนายตั้มเนี่ยพาลุงพลไปนั่นไปนี่นะ
ไปยื่นเอกสารไปยื่นเรื่องนะฮะส่วนเช้าวันนี้นะครับ
ก็เดินต๊อกขึ้นภูเหล็กไฟไปแล้วนะฮะ
เพื่อไปดูสถานที่ที่พบศพของน้องชมพู่
เพื่อเป็นการพิสูจน์ด้วยนะฮะนี่เป็น ภาพล่าสุดเลย
ล่าสุดใช่ไหม ยังไงฮะนี่ก็ไปพร้อมกัน ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ มีลุงพลทนายตั้ม ลุงพลทนายตั้ม
คุยอะไรกันอยู่ฮะคุณเมื่อกี้เห็นคุณฟังไลฟ์อยู่
เขาคุยอะไรกันฮะ อันนี้คือเขาถามนี่แหละ
ตอนนี้คุยเรื่องข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับรถแบ็คโฮ ครับ
คือทนายตั้มเขาบอกว่ารถแบ็คโฮลเนี่ยจริงเป็นของน้องอาชิถูกไหม
ลักษณะคล้ายกันอยู่ตรงใกล้กับจุดที่พบศพน้องชมพู่
แต่ยังบอกไม่ได้ว่ามันอันเดียวกันหรือเปล่า
คือทนายตั้มเขาก็แค่ตั้งข้อสังเกตว่า
ถ้าน้องชมพู่เสียเสียชีวิตตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
คงจะไม่เอารถแบ็คโฮลขึ้นมาตรงจุดนี้
มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดจะมีคนที่น้องชมพู่รู้จัก
ขึ้นมาแล้วก็เอาของเล่นน้องติดมาด้วย

ครับเพราะว่าไลฟ์ตอนที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้ว

ล่าสุดเลยนะฮะที่ขึ้นภูแล้วนะครับ
ทนายตั้มคือคนที่สะพายเป้สวมเสื้อสีเขียวเนี่ยนะ

ผู้ใหญ่บ้านลุงพลพร้อมคณะนะครับ

เพราะว่าทนายตั้มก็มาบ้านกกอกได้แล้ว

ผ่านการตรวจเรื่องของคัดกรองโควิด สิบเก้า นะครับ
แล้วก็ทนายตั้มก็บอกถึงเรื่องของภารกิจที่ต้องทำ
ภารกิจที่ต้องทำเนี่ยคือการพูดคุยเป็นส่วนใหญ่
คือทั้งพูดคุยกับลุงพลแล้วก็ไปพูดคุยกับพยาน
ตัวที่ ทนายตั้มเผยออกมาว่าจะไปพูดคุยกับพยานเนี่ย
กลายเป็นสิ่งที่ถูกจับจ้องโดยสื่อมวลชนนะ
ว่าจะไปคุยกับใครบ้างนะครับ
และจริงแล้วเมื่อวานนี้ทนายตั้มเขามีแผนว่าจะขึ้นภูเหล็กไฟ
แต่เปลี่ยนแผนไปขึ้นภูเหล็กไฟวันนี้แทนเมื่อเช้านี้แทน

ครับเมื่อวันซืนสี่กุมภาพันธ์เนี่ยมีกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นทีมทนายเนี่ย
แอบขึ้นไปบนภูเหล็กไฟก่อนนะครับ
ทนายตั้มก็เลยเกรงว่าหากขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
แล้วอาจจะทั้งมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ป่าไม้เพราะยังไม่ได้ไปขออนุญาต

และถ้าไปเจอกับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มไหนก็ไม่รู้
เพราะมันไม่รู้ตรงที่ว่ามันมีข่าวไง
ว่ามีลุงพลกับทนายตั้มขึ้นไป
แต่ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาไปรอพาอยู่ปุ๊บ

แต่ว่าพรานเขาบอกว่าเขาเห็นกลุ่มคนที่ขึ้นไป
พรานเขาพูดนะบอกว่ามีลุงพล

พันบอกว่าที่เหลือพันจำไม่ได้อีกประมาณ สี่ ห้า คนเนี่ย อ่าฮะ
พอนักข่าวยื่นรูปทนายตั้มให้ดูแล้วเขาก็บอกว่า
แต่ก็บอกไม่ได้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่า เออ ชัดเจน นะฮะ
คือการจะขึ้นไปตรงนั้นมันเป็นเขตห่วงห้ามด้วย

ไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องขึ้นไปเองโดยไม่รับอนุญาต
จนกว่าคดีนี้จะเสร็จสิ้น

พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นว่ากลุ่มคนปริศนากลุ่มนี้ขึ้นไปแล้ว
โดยพรานเขาเห็นนะครับเราก็ไปถามทนายตั้มว่าตกลงทนายตั้มเนี่ย
ใช่เป็นกลุ่มคนปริศนานั้นหรือเปล่า
พากลุ่มทนายขึ้นไปที่จุดพบศพน้องชมพู่ซึ่งเป็นจุดห่วงห้ามเองหรือเปล่า

ปฏิเสธไง เออเพราะผมมีภารกิจที่ต้องเปลี่ยนแผน
ดังนั้นเมื่อวานผมเปลี่ยนแผนพาลุงพลไปศาลจังหวัดมุกดาหาร
ไปยื่นเอกสารให้กับศาลถือว่าเป็นการยื่นตามสิทธิ์ในคดีนะครับ
แล้วก็ไม่ใช่เป็นการฟ้องร้องดำเนินคดีกับใคร
และก็ไม่ถือว่าเป็นการร้อนตัวฟังเสียงทนายตั้มหน่อยฮะ
พอดีมันมีอะไรเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
เลยทำให้ต้องต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับ
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะไม่ไม่ได้ไปขึ้นบนภูนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวจะไปทำธุระที่ศาลแทนนะครับ
เรื่องที่จะไปสารวันนี้นะครับมันก็เป็นภารกิจหนึ่งที่คิดไว้ว่าจะทำ
มันเป็นภารกิจค่อนข้างที่จะพิเศษนะครับ
ที่ปกติแล้วผมว่าคนอื่นจะไม่ทำกันนะครับ
แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นสิทธิ์ที่เราสามารถจะทำได้
ไม่ครับเราเราไม่ได้ไปทำเรื่องฟ้องร้องกันนะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนนะครับ
ก็คือว่าเดี๋ยวเนี่ยวันนี้ผมจะไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารกับลุงพลนะครับ
เพื่อที่จะไปยื่นบางอย่างที่ศาลนะครับ
ส่วนวันนี้เนี่ยที่เราเราขึ้นไม่ได้ผมต้องขออภัยพี่นักข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วจะขึ้นวันไหนเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงนะครับ
คือที่ขึ้นไม่ได้เนี่ยเพราะว่า มันเดี๋ยวจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของป่าสงวนอะไรเนี่ยนะครับ
มันก็เกิดจากการที่บางคนเนี่ยนะครับไป ไปทำให้มันเกิดเรื่องขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวขออนุญาตดีกว่าเปลี่ยนแผนนิดนึง
เปลี่ยนแผนนิดนึงก็เลยไปสารแทนไม่ได้ขึ้นภูเหล็กไฟเมื่อวานนี้นะครับ
เพราะว่ามันยังเคลียร์ไม่จบเรื่องของกลุ่มชายปริศนาที่ขึ้นไป
คือทนายตั้มบอกว่าไม่อยากที่จะไปข้องเกี่ยวเกี่ยวกับกลุ่มชายปริศนานี้
ซึ่งไม่รู้กลุ่มชายปริศนาขึ้นไปบนภูหวังผลอะไรต้องการอะไร
เพราะว่าเอาจริงเมื่อวานเมื่อวันซืนตอนที่ทีมข่าวก็ขึ้นไปพร้อมเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ก็จะไปเจอพวกก้นบุหรี่เจอพวกขวดน้ำแต่ว่าไม่เจอกลุ่มคนที่บอกว่าเป็นชายปริศนา
อันนั้นก็ว่ากันไปเรื่องของกลุ่มคนปริศนาก็ต้อง ตรวจสอบหน่อยนะครับ ตรวจสอบ
ส่วนเมื่อวานนี้ที่พาพาลุงพลไปนะครับเพราะว่าไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ไปยื่นเอกสารขอความเมตตากับศาลว่าหากตำรวจขอออกหมายจับ
ก็ขอให้มีการไต่สวนก่อนไม่ใช่ว่าจะฟังแต่ทางตำรวจอยู่เพียงฝ่ายเดียว
นายตั้มบอกแบบนี้เรามายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมจากศาลในครั้งนี้
เนื่องด้วยคนที่ถูกออกหมายจับส่วนใหญ่
ก็จะถูกสังคมเข้าใจว่าเป็นคนที่กระทำความผิดไปแล้ว
แต่เราจะขอให้ดุลพินิษฐ์มีเหตุจูงใจ
มีอะไรที่จะเป็นพยานหลักฐานอะไรหรือไม่
ที่มีมูลเหตุของคดีเกี่ยวข้องกับตัวของลุงพล
ซึ่งขณะนี้ยังถือว่าลุงพลเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยเท่านั้น
หากให้ความเป็นธรรมกับตัวลุงพลศาลท่านก็จะให้มีการไต่สวนก่อน
ซึ่งในหลายคดีเขาก็ทำแบบนี้ทั้งนั้นคุณ
ในหลายคดีก็ไปยื่นเอกสารขอความเมตตากับศาลทั้งนั้น
ไม่ได้เป็นการร้อนตัวแต่ทำตามสิทธิ์
ทนายตั้มบอกแบบนี้คุณนะทำตามสิทธิ์ครับ
วันนี้เพียงเข้ามาช่วยเหลือดูแลเรื่องคดีไปก่อน
ขณะนี้ลุงพลก็ยังไม่มีคดีอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่ใช่ไหม
จะรับเป็นทนายให้หรือไม่อยู่กับเงื่อนไขสามข้อคือหนึ่ง
คุยกับลุงพลให้เคลียร์ก่อน ซึ่งได้คุยกันไปแล้ว เรียบร้อย ค่ะ อืม
ขึ้นไปดูจุดเกิดเหตุบนภูเหล็กไฟก่อน ซึ่งก็ขึ้นไป วันนี้แล้ว และสาม ค่ะ วันนี้ เออ
พบคุยกับพยานต่างให้เรียบร้อยก่อน

ใช่ครับสามเงื่อนไขนี้ก็ถึงจะรับทำคดีให้กับลุงพลนะฮะ

เราขอความเป็นธรรมจากศาลเนี่ยแหละว่า
ถ้าเกิดว่ามีการมาดำเนินการขออนุมัติหมายจับอะไรก็แล้วแต่นะ

แล้วเราจะนำพยานหลักฐานมาเสนอต่อสารด้วย
เพราะว่าการที่คนถูกหมายจับนะครับ
สังคมส่วนใหญ่ก็จะคิดไปแล้วแหละว่าคนนี้ได้กระทำความผิด
ศาล ความคุ้มครองจากศาลในเอกสารระบุไหมคะ
ว่าลุงพลเนี่ยอยู่ในฐานะอะไร
เป็นผู้ต้องสงสัยจากการที่ทางตำรวจให้สัมภาษณ์
แล้วก็หลายคนพุ่งเป้ามาตลอด
แล้วก็ได้มีการพูดว่าจะออกหมายจับมาตลอด

ว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือใครนะครับ
แล้วตำรวจมุ่งเป้ามาทางไหน
แต่ว่าถ้าเกิดถึงแม้ว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันจะไม่ใช่ลุงพล
เรายื่นไว้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ
ก็ยันว่าไม่ได้เป็นการร้อนตัวนะ
เพราะนักข่าวก็ถามตรงนี่ร้อนตัวหรือเปล่า
ว่าจะถูกจับก็เลยต้องมายื่นสารก่อนนะ

แต่ว่าทนายตั้มบอกว่าแทบทุกคดีเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ที่ผ่านมาเราก็ไม่ทราบความคืบหน้าของคดี

ที่เรารู้ก็รู้จักคนบางคน

อยากจะมาแจมกับเรื่องของคดีเท่านั้นเอง
ทนายตั้มบอกแบบนี้บอกว่าเป็นปกติแล้ว
ในการทำคดีก็จะมีกลุ่มคนที่อยากจะมาร่วมแจม
ซึ่งผมก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรกับคนเหล่านั้น
เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีนะครับ
ก็เลยเลื่อนการขึ้นภูเหล็กไฟเป็นวันนี้
ส่วนกลุ่มคนปริศนาหรือว่าคนที่ต้องการปั่นป่วนอะไร
ก็ไม่ได้ทำให้เกิดความยากลำบากในการทำคดีของทนายตั้ม

ส่วนนายชัยพลหรือว่าลุงพล

หลังจากก่อนหน้านี้บอกจะไม่คุยกับนักข่าวสักสองเดือน ใช่ค่ะ
ก็มีการพูดคุยกับนักข่าวเหมือนกัน
ยังยืนยันความบริสุทธิ์เหมือนที่เคยยืนยันมาโดยตลอด

กับการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับ
ลุงพลวันนี้อยากพูดอะไรไหมคะ

ถามทนายเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่าอีกทีนึง
เอางี้นัดพี่ๆนักข่าวกับพี่ๆยูทูบเบอร์เลยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยทำตามสัญญานะครับ
เดี๋ยวจะขึ้นไปที่จุดเกิดเหตุกัน
ณเวลานี้เวลาล่วงเลยมาแล้ว
ลุงพลยังยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองไหมคะ

ก็เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ
ก็เราก็สู้ไปตาม หลักฐานต่างครับ

ข้อหนึ่งที่ว่ามาแล้วยังไม่ได้คุยกับพยาน ตรงนี้จะมีโอกาสได้คุยกับพยานฝั่งลุงพลทั้งหมดไหมฮะ อันนี้
ตอนเย็นเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดเผยอยู่แล้วนะเดี๋ยวจะไปเจออะไรยังไงนะครับ อ่าเท่ากับ
ว่าภารกิจเนี่ยก็เสร็จสิ้นไปหนึ่งอย่างนะครับ
ไปขอสารเรื่องของขอความเมตตาจากศาลในการพิจารณา
เรื่องของสำนวนอะไรต่างเนี่ยนะครับ

ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
พูดคุยกับพยานคนหนึ่งก็คือผู้ใหญ่บ้านนะครับ

และภารกิจของวันนี้ก็อย่างที่เห็นตั้งแต่ตอนต้นข่าวของลุงพลเนี่ย

ใช่ค่ะ เพราะว่าในเพจของไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
เมื่อกี้ตอนแรกไลฟ์ไปสามนาที
แล้วสัญญาณก็หายไปตอนนี้มาเริ่มกลับมาไลฟ์ใหม่แล้วนะคะ

ยังเดินไปดูจุดที่พบศพของน้องชมพู่อยู่
แล้วก็มีกองทัพนักข่าวไปกันหลายสำนักเลยนะคะ

ทั้งหมดคือความคืบหน้าเรื่องของคดีน้องชมพู่นะ